เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้าของคดีมานะครับ
ผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเสียชีวิตเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ไปดูรถแบ็คโฮลขุดลอกคูคลองอยู่นะฮะ
แล้วทีนี้ผู้ต้องหาเนี่ยมายิงนะตอนนี้มามอบตัวแล้วนะครับ
เพราะอาจจะลุกล้ำที่ดินของเขานี่ค่ะทุกผู้ชมครับ
บ่ายสามเมื่อวานนี้นะครับสพบางเลนนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่หมู่สิบตำบลบางเลน
เป็นจุดที่อยู่ริมคลองกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน จุดที่เกิดเหตุนะฮะมีรถแบ็คโฮของอบจบางเลนจอดอยู่คันหนึ่ง
ส่วนผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ คือนายธวัชชัยหนูวัฒนาอายุห้าสิบเก้าปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบางภาษีที่อำเภอบางเลนก็คือคนนี้ครับ
นี่คือผู้ใหญ่ธวัชชัยนะครับ ผู้ใหญ่ธวัชชัยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลือเต็มที่แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
กระสุนที่ยิงเข้าไปเนี่ยเข้าใต้ราวนมด้านขวาของผู้ใหญ่ธวัชชัยหนึ่งนัด ขาหนีบอีกหนึ่งนัดกระสุนนี่ฝังในนะฮะเสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุคือนายพิทักษ์มณีโชธ หรือว่าในขม อายุห้าสิบห้าปีคนนี้ครับ
ขมนี่เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละชาวบ้านหมู่สิบตำบลบางเลนและเป็นเจ้าของที่ดิน
ใกล้ใกล้กับจุดที่รถแบ็คโฮกำลังไปขุดลอกคูคลองนะฮะ หลังเกิดเหตุเนี่ยพอยิงผู้ใหญ่ธวัชชัยเสียชีวิตแล้วในขม
ขับรถกระบะหลบหนีไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายมามอบตัวกับตำรวจ
แต่เขาอ้างว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยผมเอาโยนทิ้งน้ำไปแล้ว
นี่ฮะ รถกระบะคันนี้ที่ขับหลบหนีไปนะครับ
ตำรวจสพบางเลนสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีคนงานขับรถแบ็คโฮลไปขุดลอกคลองในที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับ
นายธวัชชัยเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตะบนภาษี
ไปกับนายวัญชัยมณีโชธเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลบางเลน
ผู้ใหญ่วัญชัยเนี่ยคือผู้ใหญ่ในเจ้าของพื้นที่
แต่ว่าผู้ใหญ่ธวัชชัยเนี่ยเขาเป็นเพื่อนนะก็เลยไปด้วยกันไปดูคนงานขุดล่อ
ผู้ต้องหาเดินมาจากบ้านนะบ้านเขาเนี่ยติดกับคลองที่กำลังขุดลอกอยู่นี่แหละ แล้วอ้างว่าคลองนี้เนี่ยมันอยู่ในที่ดินของผม
ไม่อนุญาตให้เอารถแบ็คโฮเข้ามาขุด ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง ค่ะ
ก่อนที่นายพิทักษ์จะชักปืนขึ้นมานะครับ
แล้วก็ยิงใส่นายธวัชชัยสองนัดบาดเจ็บสาหัส
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายผู้ใหญ่ธวัชชัยเสียชีวิตนะครับ
ส่วนนายพิทักษ์คนก่อเหตุขับรถกระบะหลบหนีไป
แล้วก็ไปมอบตัวแต่อ้างว่าปืนโยนทิ้งน้ำไปแล้ว

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ไปดูที่เกิดเหตุก่อนตรงนี้ฮะ
นี่คือรถแบ็คโฮยังจอดอยู่เลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ตรงนี้เป็นคลองที่เป็นคลองผ่านไปในที่ดินของชาวบ้าน
ความกว้างของคลองก็ประมาณเท่านี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือห้าถึงสิบเมตรนะฮะ
รถแบ็คโฮของอบจนครปฐมเนี่ย
ยังจอดอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ

จะเป็นที่ดินของนายพิทักษ์ผู้ต้องหา
เนื้อที่เนี่ยประมาณสิบไร่ที่ดินของนายพิทักษ์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตรได้คุยกับนางเล็กมณีโชธ

นางเล็กนี่เป็นป้าแท้ของนายพิทักษ์

ก็ทำให้ทราบว่าบ้านกับที่ดินตรงนี้เนี่ย
ความจริงไม่ใช่ของนายพิทักษ์นะ
เป็นของป้าเล็กนะฮะ
แต่ป้าเล็กไม่มีลูกก็เลยรับนายพิทักษ์ที่เป็นหลานเนี่ย

นายพิทักษ์เป็นลูกชายของน้องสาวก็เลยรับมาเป็นลูกบุญธรรม

ตอนเกิดเหตุป้าเล็กบอกว่าไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะอะไรกันเลยนะครับ

เพราะว่าป้าเนี่ยหูตึงแล้วป้าก็นอนหลับอยู่ในบ้าน
รู้ตัวอีกทีก็คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ที่ผ่านมานายพิทักษ์นะครับก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านกับป้า
นานจะแวะเวียนมาหาสักครั้งนึง
ส่วนสาเหตุนะครับ ป้าเล็กบอกกับคุณระวีการบอกว่า
มันเกิดจากการขุดลอกคลองนี่แหละ
เพราะมันเคยมีปัญหามาแล้วจนเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายต้องมาเจรจาขอความร่วมมือ
บอกว่าถ้าเกิดไม่ขุดคลองตรงนี้เนี่ย
น้ำมันไหลไม่ถึงไร่นาของชาวบ้านคนอื่นที่อยู่ในส่วนถัดไป

แจ้งก่อนสิเขาประชุมก่อน

ของฉันอยู่ทางโน้นหน้าฉันฉันก็ให้เขาตัก
แล้วตรงนี้จริงมันขุดได้ไหมมันกินพื้นที่เราไหมคะ
นี่ฉันยกให้ลูกให้ลูกเขา ลูกเลี้ยงอะ
แล้วตรงนี้เป็นคลองของจริงแล้วเป็นที่ของลูกเลี้ยงที่

ทีแรกเป็นที่ของฉันแล้วฉันก็ยกให้เขา
แต่ไม่ใช่คลองสาธารณะนะตรงเนี้ย
มันไม่ใช่ที่สาธารณะมันเป็นคลองมาตั้งแต่
เขายังอยู่เล็กตัวเล็กในกระบุงอะเนี่ย
บอกว่าแหมบอกกลุ้มใจที่แค่นี้จะไปห่วงเขาทำไม
มันเป็นคลองมาตั้งแต่ห้าสิบกว่าปีแล้ว
รถเขาก็มาลอกตั้งหลายเที่ยวแล้ว
เมื่อกว่านั้นเมื่อเป็นของฉันน่ะลอกก็ไม่มีปัญหาอะไร
พอให้เขาก็มีปัญหา
นี่ค่ะคือถ้าไม่ให้ทางพื้นที่เนี่ยเข้ามาขุดลอกคลองเนี่ย

ใช่ไหมฮะชาวไร่ชาวนาชาวสวนเพื่อนบ้านเพื่อน
ร่วมหมู่บ้านร่วมตำบล เขาก็ไม่มีน้ำใช้

ป้าเล็กยังบอกเลยป้าเล็กบอกของป้าเนี่ยป้าให้ขุดเลย

แม้ว่าจะเป็นที่ของเราเนี่ยแต่จะไปห่วงทำไม
นะห้าสิบหกสิบปีที่ผ่านมามันก็เป็นคลองเนี่ย

ทีนี้พอไปคุยกันไม่ลงตัวอีกชักปืนยิงใส่เลยนะฮะ
แต่ว่าผู้ใหญ่ธวัชชัยที่ถูกยิงใส่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะ
ที่มาเป็นเพื่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ้าของพื้นที่
ที่เขาเอาแบ็คโฮลมาขุดตรงนี้นะครับ
คือป้าเล็กเนี่ยยอมรับว่าลูกบุญธรรมก็คือนายพิทักษ์เนี่ยเป็นคนใจร้อน
โมโหร้าย ถึงขั้นเคยขโมยข้าวของในบ้านเนี่ยไปขายก็มี
ตั้งแต่ยกที่ดินให้เนี่ยก็ไปมีปัญหาขัดแย้งกับชาวบ้านมาตลอด
พอรู้ว่าก่อเหตุยิงผู้ใหญ่บ้านตายเนี่ยโอ้โหป้าก็กลุ้มใจมากนะครับ
แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่สุดท้ายที่หนีไปแล้วก็ยอมออกมามอบตัวนะครับ
นายวัญชัยมณีโชธผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตะบนบางเลน
เพื่อนของผู้ใหญ่ธวัชชัยที่ถูกยิงเสียชีวิตซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
บอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
นี่คือผู้ใหญ่วัญชัยนะครับ
ผู้ใหญ่วัญชัยเนี่ยที่ใส่หมวกเนี่ยบอกกับคุณระวีการบอกว่า
หลังจากจังหวัดนครปฐมอนุมัติงบประมาณขุดลอกคลอง
ก็ประสานอบจให้เอารถแบ็คโฮลมาขุดลอกคลองตรงนี้ให้หน่อย

จะได้ใช้น้ำในการเกษตรกันอย่างทั่วถึง

นายวัญชัยบอกว่าอยู่ห่างออกไปจากจุดที่รถแบ็คโฮขุดลอกคลองอยู่ไม่เท่าไหร่นะฮะ
แต่พอได้ยินเสียงปืนเนี่ยก็รีบวิ่งกลับมาดูนะครับ
ก็พบว่าผู้ใหญ่พระชัยที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยถูกยิงไปแล้ว
แต่ว่าเจ้าตัวก็คือไปมอบตัวแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะทำแผนไหมผู้ใหญ่ ครับเรียบร้อยไปแล้ว ไม่รู้ครับ แต่ว่าเขาเป็นลูกบ้านของผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตใช่ไหมคะคนเนี้ย เขาอยู่หมู่หกใช่ไหมตรงเนี้ยพื้นที่หมู่หก หมู่สิบอ๋อแต่เป็นพื้นที่ผู้ใหญ่ แต่แสดงว่าผู้ใหญ่ก็ทราบดีว่าจะมีแมคโครมา อยู่อยู่ หมู่สิบ
ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนก็บอกกับเรานะฮะ

ผู้ใหญ่ธวัชชัยมาดูการขุดคลองตรงนี้เนี่ย
เพราะท้ายคลองด้านในเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่หมู่หก

ตรงที่เขาขุดตรงเนี้ยบ้านของนายพิทักษ์ผู้ต้องหาเนี่ย

แต่ผู้ใหญ่ธวัชชัยแต่ผู้ใหญ่ธวัชชัยผู้ตายเนี่ยก็มาดู

ไปถึงลูกบ้านของผู้ใหญ่ธวัชชัยด้วยนะครับ
คือชาวบ้านบอกถ้าไม่ขุดเนี่ย

เขาก็ไม่มีน้ำที่จะใช้ทำการเกษตร

คนพี่น้องกันทั้งคลองไง อืม เนี่ยมาโคก็ลอกไม่ได้เอากลับเลย น้ำยาต้องลอกออกมานี่ ไม่ พอมันพอมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยชาวบ้านเขาแบบ ก็เกลียดนายคนนี้ไปเลยไหมหรือว่าเป็นที่เป็นคนนายคนนี้ก็ไม่ชอบสุงสิงกับชาว บ้าน เนี่ย ออกออกไปเนี่ยนะเนี่ย

จากตรงนี้เลยไปตรงหน่อยเดียว

หนึ่งวันก่อนเกิดเหตุที่ถูกยิงเสียชีวิต
นี่ฮะผู้ใหญ่ได้โพสต์
ภาพแบ็คโฮลขุดคลองนะครับ

ที่จะให้ลูกบ้านเนี่ยได้มีน้ำใช้

โอ้โหยุ่งเลยนะฮะ ใช่ตอนนี้แรงด้วยนะคะ

เพราะว่ามีคนไม่ยอมให้ขุด

บำเพ็ญกุศลที่วัดรางกำหยาดที่นครปฐมนะฮะ ค่ะ
วันนี้มีพิธีรดน้ำศพนะครับ แล้วก็สวดศพคืนแรกนะครับ
แน่นอนว่าก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ ผู้ใหญ่ก็มีภรรยามีลูกสาวสองคนนะครับ
ภรรยากับลูกสาวยืนยันว่าปมขัดแย้งเรื่องขุดลอกคลองในพื้นที่หมู่สิบเนี่ย
ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนในหมู่สิบ มันเป็นเรื่องของชาวบ้านทั้งตำบลนะฮะ
มันเป็นเรื่องของประโยชน์ส่วนรวม เชื่อว่าคนก่อเหตุตั้งใจนะตั้งใจจะยิง
ไม่ได้ทำไปเพราะป้องกันตัวอะไรทั้งสิ้น
ก็มีปัญหากันนิดนิดหน่อยหน่อยเรื่องคลองเฟิงนี่แหละเวลาหน้าแรงทีน้ำ
พี่มันก็เข้าไปไม่ได้ใช่ไหมต้องอยู่สุดน้ำเขาอะ
ชาวบ้านเดือดร้อนใช่ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วทางชาวบ้านเขาก็แบบ
ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบไม่อะไรแล้วไม่มีใครเขายุ่งด้วยอะไรด้วยอย่างนี้
ค่ะ อืม ซึ่งซึ่งการที่ไม่ได้ขุดคลองตรงนั้นที่เขาบอกว่า เออ
มันอยู่หน้าบ้านเขาแล้วไม่ได้ขุดคลองเนี่ยทำให้บ้านเราก็ไม่มีน้ำใช้ไปด้วย ร้อน
น้ำที่บ้านจะเป็นคลองตัน มันสุดแค่ที่บ้าน
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับภูมิกับการสพบางเลน ให้ข้อมูลว่า
พิทักษ์ผู้ต้องหาปฏิเสธนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงคนตายนะฮะ
ต้องสอบสวนอย่างละเอียดต่อนะครับส่วนคนขับรถแบ็คโฮเนี่ย
เดี๋ยวกำลังติดตามตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมตอนนี้เจอแต่รถนะฮะ
คือยังไงถ้ายังอยู่เนี่ยต้องมาเป็นพยานให้กับเจ้าหน้าที่หน่อย นะฮะ ใช่
เรื่องต้นได้แจ้งข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และกำลังพิจารณาว่าเข้าข่ายข้อหา
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานระหว่างปฏิบัติหน้าที่ด้วยหรือไม่นะครับ
เพื่อดูหลักเขตที่ดินของนายพิทักษ์แล้วนะครับ
ตกลงแล้วเนี่ยสุดเขตตรงไหน
แล้วคลองตรงนี้ที่เขาอ้างว่าเป็นของเขาเนี่ย

เป็นที่ดินของนายพิทักษ์จริงหรือเปล่า
นะนี่บ้านนายพิทักษ์

ยังตามตัวอยู่ต้องมาให้ปากคำหน่อยนะฮะ
เพราะผู้ต้องหาในพิทักษ์

บอกตำรวจว่าผมเอาปืนทิ้งน้ำไปแล้ว

โอ้โหได้บอกหลายสิ่งหลายอย่างต้องขยายผลต่อนะฮะ ค่ะ